ผ่านเข้าสู่รอบสองแล้วก็ถือว่าจบการแข่งขันในปีนี้
ก็มีการจัดงานมอบเงินรางวัลอัดฉีดให้กับนักกีฬาครับ

ที่ผ่านมาสำหรับทีมวอเล็กบอลสาวไทยครับโดยนายพลากรสุวรรณรัฐครับ
องคมนตรีเป็นประธานในงานมุฒิตาอีกหนึ่งความดีของครอบครัววอเล็กบอล
ก็มีนายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอเล็กบอล
คณะกรรมการบริหารนักกีฬาทีมชาติทุกชุดสตาฟนะครับ
รวมทั้งอดีตนักกีฬาแล้วก็ผู้ฝึกสอนร่วมงานอย่างคับข้าง
สมพรก็บอกนะครับว่าปีนี้ถือว่าเป็นปีแห่งประติศาสตร์ของวงการวอเล็กบอลไทย
เพราะว่ามีบริษัทหน้าใหม่ถึงสองอย่าง
เริ่มจากการคว้าเหรียญทองแดงของการแข่งขันวอเล็กบอลชาย
รุ่นอายุต่ำกว่ายี่สิบปีชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศบาเรน
ก็เป็นเหรียญแรกระดับเอเชียของทีมชาย
แล้วก็การเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศของวอเล็กบอลหญิงในเอเชียนเกม

จากนี้สมาคมยังได้มอบเงินอัดฉีดให้กับนักกีฬา
แล้วก็ผู้ฝึกสอนที่ทำผลงานมาตลอดปี สองพัน
เป็นจำนวนเงินสิบล้านบาทครับ